มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมทะเลาะกันในวัดเลย
โยมกับพระโยมเนี่ยเป็นพ่อค้าขายมะพร้าว
มีเรื่องเกี่ยวกับการขายของที่ในวัดเพราะว่ามาตั้งขายเอารถมาจอดหน้าสารานะ
แล้วเขาบอกแล้วว่าให้เขยิบมาข้างสาราหน่อยไม่ยอม
แล้วเรื่องนี้มีปืนด้วยอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
หน้าวัดสมุทธารามที่บ้านแหลมเพชรบุรี ดูสิคะ ตรงนี้เป็นจุดขายสินค้า
คุณผู้ชมเห็นพระที่อยู่ตรงนั้นไหม คือพระน่ะปรีไปต่อว่าคนขับกระบะอืม
เพราะว่าคนขับกระบะทะเลาะกับเจ้าอาวาสแล้วปรากฏว่าคนขับกระบะนะก็เหมือนกับจะขึ้นปืนอะ
ดูสิแล้วพระอีกรูปก็ต้องไปห้ามคนขับกระบะก็เดินหนีเนี่ยเดินหนีมาท้ายกระบะแล้วค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาก็มีการกระโดดขึ้นจากประตูฝั่งซ้าย
อันนี้เข้าประตูฝั่งซ้ายแล้วนะ แล้วไปนั่งที่คนขับ ครับ
คือไม่ยอมเข้าไปทางขวาค่ะพอไปนั่งที่คนขับแล้วประตูยังไม่ได้ปิดนะ
ยังเปิดอ้าอยู่นะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเอาถอยเอารถคันหลังนี่
ถอยออกไปเลยอะค่ะ เหตุการณ์เนี้ยทางคนที่ดูแลจัดระเบียบร้านค้าหน้าวัด
อย่างคุณจิราพรก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
ผู้ชายที่เห็นเมื่อกี้ค่ะในคลิปที่เป็นลูกศรชี้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่าบุญเลิศอายุห้าสิบเก้าปี
ลุงบุญเลิศเนี่ยก็ ขับกระบะมีมะพร้าว อ่อนเข้ามา จะมาขายตรงหน้า ศาลา มึง สวด เรื่องอะไรมึงเป็นเจ้าของที่เหรอ ถึงมึงมาห้ามกูไม่ให้
แล้วตัวของคุณ จิราพรเนี่ยเป็นคน จัดระเบียบใช่ไหม เรื่อง ร้านคงร้าน ค้า พูดแบบนี้เลยบอกว่าอ่าถ้าอยากตั้ง ตั้งไป เราไม่ ว่า
ก็เลยบอก ลุง ลุงขยับ รถไป ข้างสารา หน่อยนะ เขาก็บอกว่า มึง ไปตาม หลวงพ่อออกมาเล
เดี๋ยวสาราตรงนี้ นักท่องเที่ยวมาเขาจะได้ นั่งพัก ได้ แล้วก็ไปเอา ผ้าออก มา
ถ้าเกิดว่าลุงมาจอดหน้าสาราเห็นไหมมันเป็นถนนอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวรถมันจะติด ปรากฏว่าลุงบุญเลิศไม่ยอม
บอกว่าลุงอะรู้จักกับผู้ใหญ่หลายคนเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวจะให้กรมเจ้าท่ามาเอาที่ดินวัดคืนเลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยไปแจ้งให้เจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสคะ
นิมนต์มาตรงสาราหน่อยค่ะท่านเจ้าอาวาสมาไกลเกลี่ยให้ที
พอเจ้าอาวาสมาถึงโยมบุญเลิศเถียงกับเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสโยมบุญเลิศใจเย็นโยมบุญเลิศชักปืนมาขู่
แล้วผู้หญิงที่มากับลุงบุญเลิศเนี่ยนะยิงเลยยิงเลยตะโกนบอกแบบนี้ค่ะ
หนูบอกว่าพี่ตรงนี้มันตั้งไม่ได้นะคะพี่ขอเข้าแนว เดี๋ยวถ้ากูไม่ได้ขายตรงนี้
พวกมึงก็อยู่กันไม่ได้อ่าเขาพูดพันนี้แล้วหนูก็เลยเดินไปเรียกหลวงพ่อออกมา
แล้วทีนี้เขาก็มาเถียงกับหลวงพ่อ แล้วก็ก็ด่าหลวงพ่อไม่เลิกเลยทั้ง
ทั้งผัวทั้งเมีย ขนาดพระก็ยังไม่เว้นเลยอะ
เขาก็ทำท่าชกชักปืนมาเขาก็เห็นแล้วเมียเมียเขาบอกว่ายิงเลยยิงเลย ทางพระอธิการฐานันดรประภาสิริครับท่านเจ้าอาวาสวัดสมุทธารามก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะบุญเลิศอะมักจะมีปัญหากับผู้ค้าเป็นประจำ หลัง
เกิดเรื่องก็ออกไปชี้แจงให้โยมบุญเลิศทำตามระเบียบ แต่โยมแกไม่ยอมทำตามเลยก็เลยไม่ให้ขายแล้วก็ให้ย้ายออกไปทันทีทำให้โยมบุญเลิศเขาไม่พอใจก็โต้ เถียงกันรุนแรงจากนั้นพระสมภพพระลูกวัดที่อยู่ใน อา ค่ะ
เหตุการณ์ก็เดินไปหาโยมบุญเลิศเนี่ยเพื่อจะเจรจา แต่โยมบุญเลิศ ชักปืนออกมา พระสมภพก็เลยเอามือปัดป้องไป
แล้วก็บอกกับบุญ เลิศว่า พก ปืนผิด กฎหมาย ว่าคุยกัน แค่นี้มันไม่รู้ เรื่อง หรือยังไงเขา
บุญเลิศนี่รีบขับรถหลบหนีไปเลยครับ เขาก็เดินไปแล้วก็บอกว่า
หลวงพี่เขาก็เดินไปแล้วก็บอกว่า คราวนี้ก็ถอย
เหมือนว่าเขากลัวเขาก็หยิบ ชักปืนนะครับชักมาอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังไม่ได้ออกมานะทำเรื่องหลวงพี่ที่เขาเดินไปเขาคือเขาก็รู้เขาเห็นนะ

แล้วก็เสร็จแล้วถึงอาตมาก็เห็นแล้วแล้วก็เลยไปเลยไปกั้นเอาไว้
ไปกั้นไปขวางเอาไว้เขาก็ชักปืนออกมา
เสร็จแล้วก็เขาใส่ซองอยู่แล้วก็เขาจะดึงซองออก
สองมันไม่ออกอะ อาตมาก็เลยชี้บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มัน
พกปืนที่สาธารณะต้องแจ้งตำรวจ อย่างนี้พอก็ได้ยินอย่างนั้น
ถึงเขาก็รีบเขาก็ลนเลย โอ้โห นี่กับท่านเจ้าอาวาสนะ
ส่วนพระสมภพที่ไปเผชิญหน้ากับบุญเลิศ
บอกว่า ตนเนี่ยทนไม่ไหว เห็น นายบุญเลิศ ไม่เคารพ เจ้าอาวาส นี่แล้วจะ ชักปืนขึ้นมา ก็เลยต้องป้องกันตัว แต่ไม่ได้มี เจตนาจะ เดินเข้าไปบอกเขาว่าทำไม เจ้าวาดเขา บอกทำไมไม่ ฟังอะไรเงี้ยทำไมดื้อเขาก็ขยับชัก ปืนเลยนะ
บุญเลิศไปแจ้งความดำเนินคดีพระสมภพในข้อหาทำร้ายร่างกายที่สภ.บ้านแหลมครับ
ทางตำรวจไปขอค้นรถอ้าวคุณผู้ชมฮะเจอปืนพกขนาดเก้ามมซุกซ่อนอยู่ในรถ
แล้วก็พบว่าบุญเลิศเนี่ยเคยโดนดำเนินคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนและทำลายทรัพย์สินสี่คดี
ก็เลยแจ้งข้อหาพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับใบอนุญาตก่อนจะมีการประกันตัวออกไปครับ

แล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมทางลุงบุญเลิศเนี่ยนะก็ไปที่วัดสมุทธาราม

ใช่ค่ะแล้วจำได้ใช่ไหมที่ยงบุญเลิศลุงบุญเลิศบอกว่า

ปรากฏว่าลุงบุญเลิศไปชี้แจงกับพันเอกสนองธัญญาน

แล้วก็บอกแหละบอกว่ายืนยันแล้วนะ
ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบที่โดนกล่าวหา
ก็ที่ลุงชักปืนมาเนี่ยเพราะว่ากลัว

คุณลุงในวัดน่ะพระท่านก็ไม่ได้มีอาวุธอะไร
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปสอบถาม
ไปสอบถามคุณจิราพรยังจำได้ไหมคะคุณจิราพร
เป็นคนที่ดูแลจัดระเบียบร้านค้าในวัดนะ
บอกว่ายังติดใจลุงบุญเลิศอยู่เลย
จริงอยากให้ลุงบุญเลิศมาที่วัดสิ

จริงท่านก็ไม่ได้ใจร้ายอะไร
ท่านก็มีเมตตาเป็นที่รักของชาวบ้าน
ส่วนแนวเขตที่ตั้งร้านค้าต่างเป็นพื้นที่ของวัด
แนวเขตต่างมันมีชัดเจนอยู่แล้ว
คือลุงบุญเลิศจะมาอ้างว่าตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะ

แล้วอย่างหนึ่งวัดก็ไม่เคยเรียกเก็บเงินแผงค้าผู้ค้า

ขอให้ดูแลความสะอาดและขออย่างเดียว
ให้อยู่ในระบบระเบียบที่วัดวางไว้